ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
มีคุณพ่อคุณแม่คู่หนึ่งนะคะไปแจ้งความกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ
บอกว่าลูกชายอายุเก้าขวบหายออกไปจากบ้าน
ตั้งแต่วันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ไปพบว่าเป็นศพถูกฝังดินไว้นะคะ
อยู่บริเวณป่าละเมาะริมเชิงเขา
ตำรวจพยายามออกหาข่าวและกดดันจนผู้ต้องสงสัยเข้ามอบตัวนะคะ
ยอมรับว่าเป็นคนยิงจริงแต่ไม่ได้ตั้งใจ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงของการล่าสัตว์ก็คือเข้าใจว่าน้องผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นสัตว์เพราะว่าไปทำให้ต้นไม้มันไหวก็เลยตัดสินใจยิงเข้าไปนะคะ
สุดท้ายกลัวความผิดเอาศพน้องไปฝังอำพรางนะคะ
ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
กรณีนี้เกิดขึ้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันนะคะ
ครอบครัวหลังจากที่ตามหาสามวันไปพบ ลูกชายอายุเก้าขวบค่ะ
เป็นศพแล้วนะคะนอนขาไขว้กันมีรอยกระสุนปืนที่เอวด้านซ้าย
โดยถูกฝังดินไว้มีก้อนหินขนาดใหญ่ทับร่างปิดบังอำพราง
ที่ผู้เป็นแม่จะไปพบศพเป็นคนแรกนะคะ
หลังจากนั้นก็แจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่มาตรวจพิสูจน์ทราบชื่อ
เด็กชายเฉลิมชัยโจปฐาหรือว่าน้องกล้วย จากนั้นนายประมุขโคสินหรือว่าเบี้ยวค่ะ
เข้ามามอบตัวต่อตำรวจหลังจากที่ตำรวจในพื้นที่ออกกดดันอย่างหนัก
ความคืบหน้าในคดีนี้นะคะช่วงบ่ายตำรวจสพบ้านหนองพลับ
ควบคุมตัวในเบี้ยวผู้ก่อเหตุ
ที่ใช้อาวุธปืนยาวลูกกรด
ขนาดจุดสองสองยิงน้องกล้วยทำ
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

แรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้
ส่วนจุดที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
จุดแรกตำรวจควบคุมตัวในเบี้ยว
ทำแผนที่บริเวณพุ่มไม้ซึ่งเป็นจุดยิง
เบี้ยวเข้าใจผิดบอกว่าน้องกล้วยเนี่ย
คิดว่าน้องกล้วยเป็นนกหรือว่ากระรอก
ยิงจนตกลงมาจากพุ่มไม้บนต้นไม้
ส่วนอีกหนึ่งจุดที่ไปทำแผน
คือจุดที่ในเบี้ยวอุ้มร่างน้องกล้วยมาฝังดินเอาไว้
ห่างจากจุดแรกหกร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
โดยในเบี้ยวฝังศพเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทิ้งชุดวันที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็หลบหนีไปนั่นคือสองจุดในการทำแผน
ส่วนคำรับสารภาพของในเบี้ยวค่ะ
วันเกิดเหตุตั้งใจจะไปล่าสัตว์ในป่า
ตอนนั้นตัวเองสังเกตเห็นว่ามีความเคลื่อนไหวบนต้นไม้
คิดว่าเป็นสัตว์อาจจะเป็นนกหรือเป็นกระรอก
ที่มีความเคลื่อนไหววิ่งไปวิ่งมาบินไปบินมา
แต่ความจริงแล้วความเคลื่อนไหวที่เขาเห็นเป็นน้องกล้วย
ที่อำพรางตัวล่าสัตว์อยู่บนกิ่งไม้
อำพรางตัวเพื่อล่าสัตว์เช่นเดียวกัน
นาทีนั้นในเบี้ยวตัดสินใจยิงปืนลูกกรดเข้าใส่พุ่มไม้
เพราะเข้าใจว่าเป็นนกจนน้องกล้วยตกลงมาจากต้นไม้ทันที
ตอนนั้นพอเดินไปดูค่ะในเบี้ยวยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เข้าไปอุ้มศพน้องกล้วยไว้ในร่องน้ำเก่าห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหกร้อยห้าสิบเมตร
ก่อนจะกลับไปที่บ้านเพื่อเอาจอบมาขุดฝังศพ
แต่ในเบี้ยวขุดไปได้ประมาณสามสิบเซนติเมตรเท่านั้นนะคะ
เพราะหน้าดินมันเป็นชั้นหินก็เลยตัดสินใจเอาร่างของน้องกล้วยนั่งลง
แล้วเอาดินกลบก่อนใช้ก้อนหินทับอีกหนึ่งชั้น
หลังจากนั้นกลับมาทำงานตามปกติค่ะ
พนักงานสอบสวนแจ้งความดำเนินคดีกับในเบี้ยวนะคะ

ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองและที่สาธารณะ
ข้อหายิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพปิดบังเหตุแห่งความตาย
ข้อหาเคลื่อนย้ายศพโดยไม่มีเหตุอันควร
พร้อมนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดหัวหินทันทีค่ะ